มันออกออกอะไรรากเหรอ

เงี้ยเห็ด จะไปแล้วหายาก

ทำข่าวยังง่ายกว่าไอ้หายเนี่ย
ตัวที่มันเป็นอย่างเงี้ยพี่ คราบของมันอะมันอยู่แถวนั้นแหละ เราได้คู่แล้วอยู่บ้านตัว ปูใหญ่เหมือนกันเนี่ย ใหญ่ ได้ไหม